ที่จังหวัดอยุธยานะคะก็ตอนนี้มีการเปิดโอกาสแล้วสำหรับโรงแรมไหนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
หรือที่เขาเรียกกันว่าโรงแรมเถื่อนเนี่ยกว่าร้อยแห่งตอนนี้อนุญาตให้มาขึ้นทะเบียนแบบถูกต้องได้แล้วนะคะ
ตั้งใจที่จะทำให้เป็นความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ขณะเดียวกันก็จับปรับดำเนินคดีจริงกับผู้ประกอบการที่เพิกเฉยด้วย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอพระนครศรีอยุธยาเปิดโอกาสค่ะ
ให้ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่ยังไม่มีใบอนุญาต
หรือว่าโรงแรมเถื่อนกว่าหนึ่งร้อยแห่งมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งตอนนี้ยังเหลือผู้ประกอบการอีกประมาณ ยี่สิบ แห่งที่ยังเพิกเฉยอยู่
นอกจากนี้ก็มีการตรวจจับร้านขายของเก่าที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบการค้าด้วย
ซึ่งทั้งสองคดีนี้ฝ่ายปกครองก็ดำเนินการสอบสวน
และส่งสำนวนให้อายการเพื่อฟ้องศาลในวันนี้ค่ะ
โดยจากการสุ่มตรวจสอบโรงแรมเถื่อน
พบว่าโรงแรมเซียนอินนั้นไม่มีใบอนุญาตประกอบการ
นอกจากจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ก็ยังจะต้องถูกปรับไปอีกวันละหนึ่งหมื่นบาท
กว่าจะทำให้ถูกต้องค่ะ
นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการส่วนกำกับสืบสวน

ให้เหตุผลเรื่องผู้ประกอบการค้าของเก่า

เนื่องจากกฎหมายป้องกันการรับของโจร
ส่วนธุรกิจโรงแรมที่ต้องมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องนั้น
ก็ทำเพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าพัก
และไม่ให้โรงแรมเป็นสถานที่ก่อเหตุอาชญากรรมค่ะ